สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
พาคุณผู้ชมมาเที่ยวหาดสมิหลาจังหวัดสงขลาแต่เช้าเลยนะคะ
เพราะว่าแหมอากาศช่วงเช้าน่ะดี
แต่บ่ายไม่แน่ใจเพราะช่วงนี้
ภาคใต้ของประเทศไทยก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบจากพายุไซโคลน
เห็นไหมคะพายุไซโคลนลูกนี้หลังจากที่ก่อตัวในอ่าวเบงกอมหาสมุทรอินเดีย
เขาขึ้นเหนือค่ะขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อยแล้ว
คาดว่าจะขึ้นฝั่งไม่ว่าจะเป็นประเทศอินเดียปากีสถานหรือรอยต่อประเทศเมียนมา
นี่แหละแม้ว่าเขาจะไม่เข้าสู่ประเทศไทยจัง
แต่หางของเขาก็ส่งผลกระทบต่อฝั่งตะวันตกของประเทศไทยทั้งหมด
ไล่ตั้งแต่ภาคเหนือลงมาเลยค่ะถึงภาคใต้ตอนบนและภาคใต้ทั้งหมด
คุณผู้ชมค่ะลักษณะแบบนี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝน
ฝนยังเกิดขึ้นได้ทั่วไทยบ่ายจนถึงช่วงค่ำนะคะเห็นไหมคะเนี่ย
ฝนกระจายตัวทุกพื้นที่เน้นภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออก
รวมถึงภาคใต้ก็จะมีฝน
พอฝนเยอะแบบนี้มีพายุก่อตัวทางฝั่งอ่าวเบงกอแบบนี้
คลื่นฝั่งอันดามันก็เลยสูงน่าเป็นห่วงค่ะ
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปเลยนะเพราะว่าถ้าเป็นสีน้ำเงินเนี่ยสูงมากกว่าสองเมตรเลยนะ
ส่วนอ่าวไทยค่ะก็ไม่เกินหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
ฝนที่ตกลงมาทำให้อุณหภูมิลดลงประมาณ สองถึงห้า องศาเซลเซียสอากาศดี
แต่จะบอกว่าพื้นที่ไหนไม่มีฝนร้อนค่ะ